ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำ
ปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้

ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันหกสิบห้าเป็นจำนวนไม่เกินสามล้านหนึ่งแสนล้านบาท
สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายของหน่วยรับงบประมาณเป็นจำนวน สามล้านเจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยบาทถ้วน
เพื่อชดใช้เงินคงคลังเป็นจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบหกล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทถ้วน
และเพื่อชดใช้เงินทุนสำรองจ่ายเป็นจำนวน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดล้านห้าแสนหกหมื่นบาทถ้วน
เหตุผลก็คือเพื่อให้หน่วยรับงบประมาณได้มีกรอบวงเงินงบประมาณ
สำหรับใช้จ่ายในปีงบประมาณพศ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐบาล
นำเสนอ ต่อสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรเป็นการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง
จากปีงบประมาณสองพันร้อยหกสิบสี่
โดยใช้งบประมาณเป็นเครื่องมือสำคัญในการผลักดันนโยบาย

เพื่อยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ
แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ
แผนแม่บทเฉพาะกิจภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติอันเป็นผล
มาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง
สองพันหกสิบห้า แผนย่อยของแผนแม่บทภายใต้
ยุทธศาสตร์ชาติแผนการปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง และ
นโยบายของรัฐบาลให้สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้อย่าง
มีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรมเกิดผลสำลิดและ
ประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน โดยรัฐบาลได้ดำเนินการให้
อดคล้องกับสภาวะทางเศรษฐกิจภายในประเทศ และผล
กระทบจากภายนอกรวมทั้งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค
ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภาวะเศรษฐกิจ
โดยทั่วไป เศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดว่า
ขยายตัวในช่วงร้อยละสองจุดห้าถึงสามจุดห้า โดยจะมี
ปัจจัยสนับสนุนสำคัญจากแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ
และปริมาณการค้าโลก ตามความคืบหน้าของการอนุมัติและ
การกระจายวัคซีนให้กับประชาชนในกลุ่มประเทศเศรษฐกิจ
หลัก และผลจากการดำเนินการมาตรการผ่อนคลายทาง
เศรษฐกิจเพิ่มเติมทั้งด้านการเงินและการคลังที่มีอย่าง
ต่อเนื่อง ประกอบกับการได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการใช้
จากภาครัฐและการกลับมาขยายตัวของการบริโภคภาค
เอกชนและการลงทุนรวมรวมทั้งการปรับตัวตามฐานการขยาย
ตัวที่ต่ำผิดปกติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างไร
ก็ตามยังมีข้อจำกัดและความเสี่ยงที่อาจจะส่งผล
ต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทย ในปี สองร้อยหกสิบสี่
ได้แก่ ความไม่แน่นอนของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค
ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งภายในประเทศ
และต่างประเทศที่มีความรุนแรงและยืดเยื้อมากกว่าที่
คาดการไว้ จนต้องนำไปสู่การดำเนินมาตรการควบคุม อย่าง
งวดมากขึ้น แนวโน้มความล่าช้าในการฟื้นตัวของ
ภาคการท่องเที่ยว เงื่อนไขด้านฐานะการเงินของภาคครัว
เรือนและภาคธุรกิจท่ามกลางตลาดแรงงานและกิจการ
ทางธุรกิจที่อาจจะยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ความเสี่ยงจาก
สถานการณ์ภัยแล้งและความผันผวนของเศรษฐกิจและระบบการ
เงินของโลก โดยคาดว่าอัตราเงินเฟ้อจะอยู่ในช่วง
ละ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สองจุดศูนย์ เศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าจะ
ขยายตัวในช่วงร้อยละ สี่จุดศูนย์ ถึง ห้าจุดศูนย์ โดยจะได้รับปัจจัย
สนับหนุนจากการขยายตัวดีขึ้น ของอุปสงค์ภาคต่างประเทศ
ตามแนวโน้มการฟื้นตัวต่อเนื่องของเศรษฐกิจและปริมาณ

มีแนวโน้มขยายตัวในเกณฑ์ดี

ประกอบกับปัจจัยสนับสนุนจากภาคการท่องเที่ยว

ตามการกลับมาของนักท่องเที่ยวต่างประเทศ

เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้น

และนำไปสู่การสร้างภูมิคุ้มกันหมู่

ที่เป็นต้นทางของนักท่องเที่ยว

จะอยู่ระหว่างช่วงร้อยละศูนย์จุด

และงบประมาณรายจ่ายที่ขอตั้ง

ดังกล่าวในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้า

จากภาษีอากรการขายสิ่งของ

จำนวน สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท

และหากจากการจัดสรรภาษีมูลค่าเพิ่ม

การกระจายอำนาจให้แก่องค์กร

เป็นรายได้สุทธิที่สามารถนำมาจัดสรร
เป็นรายจ่ายของรัฐบาลจำนวน

หรือร้อยละสิบสามจุดแปด

ภารกิจตามนโยบายของรัฐบาล

สำหรับหนี้สาธารณะคงค้างณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
มีจำนวน แปดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสาม ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ
ซึ่งอยู่ภายใต้กรอบการบริหารหนี้สาธารณะตามกฎหมาย
ว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐที่กำหนดไว้ที่ร้อยละหกสิบ
โดยหนี้สาธารณะที่เป็นข้อผูกพันของรัฐบาล
ซึ่งเกิดจากการกู้ยืมเงิน โดยตรงและการค้ำประกันเงินกู้โดยรัฐบาล
มีจำนวนทั้งสิ้น แปดล้านหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท
ปัจจุบันฐานะเงินคงคลังณวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหก
มีจำนวนทั้งสิ้น สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่จุดสาม ล้านบาท
โดยรัฐบาลจะบริหารเงินคงคลังให้อยู่ระดับที่เหมาะสม
และบริหารรายรับและรายจ่ายของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพ
และเกิดประโยชน์สูงสุด

การดำเนินนโยบายการเงินในช่วงที่ผ่านมา

เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทย
ที่รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน

มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามราคาพลังงานเป็นสำคัญ
ขณะที่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานยังอยู่ในระดับต่ำ
ระบบการเงินโดยรวมมีเสถียรภาพ

ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
แรก และได้รับผลกระทบเพิ่มเติม

ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อเนื่องในเดือนกุมภาพันธ์
และมีนาคมสองพันร้อยหกสิบสี่ ที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า
เพื่อให้ภาวะการเงินโดยรวมมีความผ่อนคลาย
สนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ยังมีความไม่แน่นอนสูง
รวมถึงการช่วยดูแลภาระดอกเบี้ยของลูกหนี้
และเอื้อให้ต้นทุนทางการเงิน ของการปรับโครงสร้างหนี้อยู่ในระดับต่ำ
สำหรับฐานะการเงินด้านต่างประเทศของไทยในปัจจุบันอยู่ในเกณฑ์ดี
มูลค่าเงินสำรองระหว่างประเทศณวันที่ สามสิบ เมษายน สอง
มีจำนวน สองแสนห้าหมื่นสี่ร้อยสามสิบสามจุดห้าห้า ล้านเหรียญสหรัฐ
หรือคิดเป็นประมาณ สามจุดห้า เท่าของหนี้ต่างประเทศระยะสั้น
ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่แข็งแกร่ง

ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันหกสิบห้า ที่จะทำขึ้น
เรามีเป้าหมายให้ประเทศได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมทรัพยากรมนุษย์ความมั่นคงและสิ่งแวดล้อม
โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี
เศรษฐกิจได้รับการฟื้นฟูจากผลกระทบการแพร่ระบาด

โดยเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากในประเทศ
พัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชน
เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ
ปรับปรุงปัจจัยพื้นฐานและยกระดับขีดความสามารถของประเทศ
เพื่อจะรองรับการเติบโตอย่างยั่งยืน

เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม
โดยรัฐบาลได้กำหนดนโยบายให้หน่วยรับงบประมาณ
ต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ
แผนแม่บทและแผนพัฒนาต่าง
รวมทั้งได้คำนึงถึงภาวะเศรษฐกิจของประเทศ
ความเป็นธรรมทางสังคมสถิรภาพและความยั่งยืนทางการคลัง
เพื่อให้การจัดสรรงบประมาณของประเทศเกิดประโยชน์สูงสุด
มีความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณ
และเกิดผลสำลิดในการบริหารจัดการภาครัฐ
โดยกำหนดแนวทางการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี
งบประมาณพศสองพันหกสิบห้าที่สำคัญดังนี้
หนึ่ง ดำเนินการให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ
แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ
แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ
แผนแม่บทเฉพาะกิจภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ
แผนย่อยของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ
แผนการปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง

เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน

การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
มาเป็นแนวทางในการจัดสรรงบประมาณ
รวมทั้งให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อน
การพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียน

ซึ่งรัฐบาลกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ
ทั้งนี้ได้คำนึงถึงความจำเป็นและภารกิจของหน่วยรับงบประมาณ
การมีส่วนร่วมของประชาชนและอยู่บนพื้นฐานความต้องการของประชาชนในพื้นที่
ตลอดจนให้ความสำคัญกับสวัสดิการที่จำเป็นสำหรับประชาชนทุกกลุ่ม
โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทางสังคม
และผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
รวมทั้งให้มีการกระจายงบประมาณอย่างเป็นธรรม มีความคุ้มค่าไม่ซ้ำซ้อน
และเกิดผลสำลิดต่อประชาชน
ให้ความสำคัญกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เพิ่มศักยภาพการถ่ายโอนภารกิจการจัดบริการสาธารณะ

รวมทั้งการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้
และประสิทธิผลจากการใช้จ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เพิ่มประสิทธิภาพการจัดทำงบประมาณให้ครอบคลุมทุกแหล่งเงิน
โดยให้หน่วยรับงบประมาณพินานำเงินนอกงบประมาณหรือเงินสะสมคงเหลือ
มาใช้ดำเนินภารกิจของหน่วยรับงบประมาณเป็นลำดับแรก
วบคู่กับการพิจารณาทบทวนเพื่อชะลอปรับลด
หรือยกเลิกการดำเนินการโครงการที่มีความสำคัญในระดับต่ำ

ทั้งให้ความสำคัญกับการนำผลจากการเบิกจ่ายงบประมาณ
มาประกอบการพิจารณาให้สอดคล้องกับ
ภาพการใช้จ่ายงบประมาณของหน่วยรับงบประมาณ
ดำเนินการให้เป็นไปตามบทบรรยัติตามรัฐมนูล
พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพศ
พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพศ
รวมทั้งกฎหมายระเบียบและมติคณะมตรีที่เกี่ยวข้อง
ห้า ระมัดระวังการ ตรวจสอบ
ให้มีการตรวจสอบคัดกรอง
ในการจัดทำแผนงานโครงการให้เป็นไปด้วยความสุจริตโปร่งใส
และเป็นธรรมทุกขั้นตอน
มีวงเงินงบประมาณทั้งสิ้น สามล้านหนึ่งแสนล้านบาท
โดยกำหนดรายได้สุทธิจำนวน สองล้านสี่แสนล้านบาท
และเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณจำนวน เจ็ดแสนล้านบาท
วงเงินงบประมาณดังกล่าวจำแนกเป็นรายจ่ายประจำ
จำนวน สองล้านสามแสนหกหมื่นห้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท

รายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลังจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านบาท

รายจ่ายเพื่อชดใช้เงินทุนสำรองจ่ายจำนวน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหก ล้านบาท

รายจ่ายลงทุนจำนวน หกแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท

และรายจ่ายชำระคืนต้นเงินกู้จำนวน หนึ่งแสนล้านบาท

ต้นเงินกู้เป็นรายจ่ายลงทุนกรณีการกู้
เพื่อการลงทุนของรัฐวิสาหกิจจำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยสิบแปดจุดสอง ล้านบาท
เนื่องจากผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาด

ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ

รายจ่ายประจำปีงบประมาณสองพันหกสิบห้า
มีจำนวน สามล้านหนึ่งแสนล้านบาท ลดลงจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบสองจุดห้า ล้านบาท ประกอบกับรัฐบาลมีภาระค่าใช้จ่าย
การจัดสวัสดิการทางสังคมและบริการสาธารณะขั้นพื้นฐานเพื่อดูแลประชาชนทุกกลุ่ม
โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ค่าใช้จ่ายเพื่อการขับเคลื่อนประเทศ
ตามยุทธศาสตร์ชาติในแต่ละระดับ
รายจ่ายเพื่อชำระหนี้ภาครัฐรายจ่าย

และรายจ่ายเพื่อชดใช้เงินทุนสำรองจ่าย

ไว้จำนวน หกแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท

วงเงินส่วนที่ขาดดุลงบประมาณ

รัฐบาลให้ความสำคัญกับรายจ่ายลงทุน

กว่าวงเงินส่วนที่ขาดดุลงบประมาณ
โดยการเพิ่มแหล่งเงินทุนของประเทศ

เพื่อนำมาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของรัฐ

การให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐ

ตามแผนการจัดทำโครงการร่วมลงทุน

ตามมาตรา ยี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติการบริหาร
หนี้สาธารณะพศ

เพื่อจะวางรากฐานการพัฒนาระบบน้ำ

และการกระจายความเจริญสู่ภูมิภาค

เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งของประเทศ

นอกจากนี้รัฐบาลเห็นชอบให้กระทรวงการคลัง
ดำเนินมาตรการภายใต้ร่างพระราชกำหนด

เพื่อแก้ไขมหาเศรษฐกิจและสังคม
จากการระบาดระลอกใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
โดยให้ความสำคัญกับการใช้จ่ายเพื่อการลงทุนที่มีวัตถุประสงค์

ที่รับผลกระทบจากการระบาดระลอกใหม่
เพื่อรักษาระดับการจ้างงานของผู้ประกอบการ
และกระตุ้นการลงทุนและการบริโภค

โดยมีสาระสำคัญของงบประมาณรายจ่ายประจำปี
จำแนกตามกลุ่มงบประมาณรายจ่าย

รัฐบาลได้กำหนดไว้จำนวน ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท
หรือคิดเป็นร้อยละสิบแปดจุดสี่ของวงเงินงบประมาณ
งบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณ
รัฐบาลได้กำหนดไว้จำนวน หนึ่งล้านสามหมื่นสองพันสิบจุดเก้า ล้านบาท
หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดสาม ของวงเงินงบประมาณ

รัฐบาลได้กำหนดไว้จำนวน สองแสนแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท
หรือคิดเป็นร้อยละ หกจุดเจ็ด ของวงเงินงบประมาณ
จำนวน สิบเอ็ด เรื่องได้แก่
ขับเคลื่อนการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
ต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ
เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัย

ป้องกันปราบปรามและบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด
พัฒนาคมนาคม และระบบโลจิสติก
พัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก
พัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต

รัฐบาลได้กำหนดไว้จำนวน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท
หรือคิดเป็นร้อยละยี่สิบสี่จุดแปดของวงเงินงบประมาณ
หนึ่งจุดห้า งบประมาณรายจ่ายสำหรับทุนหมุนเวียน
รัฐบาลได้กำหนดไว้จำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท
หรือคิดเป็นร้อยละหกจุดสามของวงเงินงบประมาณ
หนึ่งจุดหก งบประมาณรายจ่ายเพื่อการชำระหนี้ภาครัฐ
รัฐบาลได้กำหนดไว้จำนวน สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาท
หรือคิดเป็นร้อยละ เก้าจุดหก ของวงเงินงบประมาณ
งบประมาณรายจ่ายเพื่อ ชดใช้เงินคงคลัง
รัฐบาลได้กำหนดไว้จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านบาท
หรือคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง ของวงเงินงบประมาณ
งบประมาณรายจ่ายเพื่อชดใช้เงินทุนสำรองจ่าย
รัฐบาลได้กำหนดไว้จำนวน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหก ล้านบาท
หรือคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดแปด ของวงเงินงบประมาณ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันหกสิบ
จำแนกตามยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ
ยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ได้กำหนดไว้จำนวนหกยุทธศาสตร์และหนึ่งรายการ
โดยได้นำยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ
กำหนดเป็นกรอบโครงสร้างยุทธศาสตร์
ของการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี
รายละเอียดการดำเนินงานที่สำคัญสรุปได้ดังนี้
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ด้านความมั่นคง
รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายไว้เป็นจำนวนทั้งสิ้น

หรือคิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดห้า ของวงเงินงบประมาณ

มีผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพ

ภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนมีความพร้อม
ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคง
รวมทั้งเพื่อให้ประเทศไทยมีบทบาทด้านความมั่นคง
เป็นที่ชื่นชมและรับการยอมรับจากประชาคมระหว่างประเทศ
ซึ่งจำแนกตามแผนงานได้ดังนี้
การเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ
งบประมาณทั้งสิ้น ห้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
เพื่อให้คนในชาติมีจิตสำนึกรักและหวงแหน

และพร้อมทำลงรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติ
โดยการพิทักษ์รักษาเทิดทุนสถาบันพระมหากษัตริย์
ถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์
ขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ตามแนวพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
รวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมพิเศษหลวง
การรักษาความสงบภายในประเทศงบประมาณทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสอง ล้านบาท
เพื่อให้ประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
โดยการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ
ปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีและส่งเสริมความปรองดองของคนในชาติ
สนับสนุนภารกิจของกองอาสารักษาดินแดนกองกำลังประจำถิ่น
เสริมสร้างศักยภาพการรักษาความมั่นคงภายในแบบพลเรือน
ขับเคลื่อนนโยบายรัฐผ่านกลไกหมู่บ้าน
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม
การบังคับใช้กฎหมาย การอำนวยความยุติธรรมและบริการประชาชน
กรรมงานรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ
การพัฒนาและเสริมสร้างการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขงบประมาณทั้งสิ้น สองร้อยสิบหกจุดเจ็ด ล้านบาท
เพื่อให้การเมืองมีเสถียรภาพและธรรมาภิบาล โดยส่งเสริมและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อพัฒนาการเมือง
การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเสริมสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างสร้างสรรค์
สร้างองค์ความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงการทำหน้าที่พลเมืองที่ดี
ตามวิถีประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้กับประชาชน
การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
งบประมาณทั้งสิ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสาม ล้านบาท
เพื่อให้ประชนในพื้นที่มีความมั่นคงปลอดภัย
พร้อมพัฒนาสู่ความมั่งคั่งและยั่งยืน
มีเป้าหมายจำนวนเหตุรุนแรงในพื้นที่ลดลงร้อยละ

โดยเพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนงานของภาครัฐ
ในลักษณะบูรณาการที่มีเอกภาพร่วมกับทุกภาคส่วน
อาทิสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชน
ผู้ที่รับผลกระทบ ยับยั้งการสนับสนุนการกระทำผิดกฎหมาย รักษาความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ตลอดจนพัฒนาเศรษฐกิจผ่านโครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน มีการพัฒนาศักยภาพการเกษตรแก่เกษตรกรไม่น้อยกว่า
พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สองร้อยสอง แห่ง
พัฒนาทักษะอาชีพและฝีมือแรงงานไม่น้อยกว่า สี่พันสามร้อย คน
และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางถนนระยะทางไม่น้อยกว่า แปดสิบสอง กิโลเมตร
เพื่อให้พื้นที่ชุมชนมีความน่าอยู่และปลอดภัย
รวมทั้งสนับสนุนการทำกิจกรรมร่วมกันของประชาชนในพื้นที่ภายใต้สังคม
พหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ คน
การจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวและการค้ามนุษย์
งบประมาณทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านบาท
เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนงานด้านป้องกันการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์
และเพื่อให้ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ทั้งแรงงานเด็ก แรงงานประมง แรงงานบังคับ และกลุ่มเสี่ยง
ที่ได้รับการคุ้มครองและช่วยเหลือกลับคืนสู่สังคม
โดยสร้างความรู้ความเข้าใจแก่กลุ่มเป้าหมาย
ให้สามารถป้องกันและปฏิบัติตัวได้ถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ไม่น้อยกว่า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าร้อย
มีการตรวจตาและเฝ้าระวังปราบปรามการค้ามนุษย์ในพื้นที่

ตรวจสอบแรงงานต่างด้าวไม่น้อยกว่า สามแสนสองหมื่นเก้าพัน คน
แรงงานประมงได้รับการคุ้มครองไม่น้อยกว่า สี่แสนคน
รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการปราบปรามและดำเนินคดีกับการทำความผิดค้ามนุษย์
งานป้องกันปราบปรามและบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด
งบประมาณทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาท
เพื่อให้เด็กเยาวชนผู้ใช้แรงงานและประชนกลุ่มเสี่ยง

และไม่กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างน้อยร้อยละเก้าสิบเจ็ดของประชากรทุกช่วงวัย
จากที่มีกลไกการวางแผนป้องกันแก้ไขและช่วยเหลือประชาชนอย่างเป็นระบบ
และเจ้าที่ที่เจ้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
และร่วมมือกับต่างประเทศในการควบคุมและสกัดกั้นยาเสพติด
เพื่อลดระดับความรุนแรงของพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด
ลดลงอย่างน้อยร้อยละยี่สิบจากเป้าหมายที่ผ่านมา
รวมทั้งบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด
สร้างการยอมรับและให้โอกาสทางสังคม
ให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติ
ตลอดจนช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดรักษาอย่างเป็นระบบ
มาตรการทางเลือกเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างมีคุณภาพ
และติดตามตามมาตรฐานไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบแปด
การป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง
งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหก ล้านบาท
เพื่อให้ปัญหาความมั่นคงได้รับการแก้ไข
จนไม่ส่งผลกระทบต่อการบริหารและการพัฒนาประเทศ
โดยพัฒนาแผนการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
ป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงทางไซเบอร์
ก่อการร้ายและการป้องกันภัยคุกคามต่างชาติข้ามชาติ

พัฒนาศักยภาพในการรับมือภัยคุกคาม
และเหตุฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังศรี
เสริมสร้างความพร้อมด้านกำลังพลและยุทธปกรณ์
จัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ หรือระบบสารสนเทศ

จากคดีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม
ตลอดจนคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของชาติ

ด้วยการตรวจติดตามและเฝ้าระวังการทำประมง
ให้เป็นไปตามกฎหมายไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ครั้ง
และการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง
เพื่อป้องกันการสูญเสียดินแดนของประเทศ
ไม่น้อยกว่า สามหมื่นเก้าพัน เมตร
การพัฒนาศักยภาพการป้องกันประเทศ
และความพร้อมเผชิญภัยคุกคามทุกมิติ
งบประมาณทั้งสิ้น หกหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสาม ล้านบาท

มีความพร้อมที่จะเผชิญภัยคุกคามทุกรูปแบบ

ทันสมัยและปฏิบัติได้จริง
โดยการเพิ่มขีดสามารถงานด้านข่าวกรอง
เครือข่ายภาคประชาชนและภาคเอกชน
ให้มีความรู้ความเข้าใจความเข้าใจด้านการข่าว
และการรักษาความปลอดภัยฝ่ายพลเรือน
รวมทั้งการพัฒนาขีดความสามารถของทัพ
ด้านการพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชน
ส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร
ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเพื่อการป้องกันประเทศ

งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสองจุดหก ล้านบาท

ในการป้องกันและพุนภูตรสาถนภัย
เสียและสร้างความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชน โดยการเพิ่มสมรรถนะในการปฏิบัติงานจัดหาคุรุภัณฑ์ที่มีความพร้อม
และสมรรถนะในการป้องกันและบรรเทาสารภัย
เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานภัย
อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงป้องกันการกัดซ้อการพังทลายของตลิ่งริมแม่น้ำ
ภายในประเทศไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เมตร
สิบ การพัฒนากลไกการบริหารจัดการความมั่นคงแบบองค์รวม งบประมาณทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบจุดสี่ ล้านบาท
เพื่อให้กลไกการบริหารจัดการความมั่นคงมีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยส่งเสริมการบริการและเสริมสร้างความพร้อมและยกระดับกลไกด้านความมั่นคงระหว่างหน่วยงาน
สิบเอ็ด การส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศงบประมาณทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยแปดสิบเก้าจุดสาม ล้านบาท
เพื่อให้ประเทศไทยมีความมั่นคง สามารถรับมือกับความท้าทายจากภายนอกได้ทุกรูปแบบ และเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการค้าการลงทุนและการบริการในภูมิภาคเอเชีย
โดยการพัฒนาความเป็นมาตรฐานสากลและส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือทางเศรษฐกิจและทางทหารกับมิตรประเทศ
และองค์การระหว่างประเทศ เสริมสร้างภาพลักษณ์และบทบาทของประเทศไทยในประชาคมโลก ขับเคลื่อนการดำเนินงานการต่างประเทศอย่างมีเอกภาพและตามกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศและภูมิภาค
รวมทั้งพัฒนาความร่วมมือความเป็นหุ้นส่วนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างประเทศ
สิบสอง การหนุนด้านความมั่นคงงบประมาณทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบสองจุดหนึ่ง ล้านบาท
เพื่อสนับสนุนเป้าหมายยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง โดยการเพิ่มขีดความสามารถระบบบริหารจัดการสนับสนุนการรักษาความมั่นคงปลอดภัยด้านไซเบอร์ของประเทศ
สนุนการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่
จุดหก ล้านบาท เพื่อให้การดำเนินภารกิจด้านความมั่นคงมีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่า
ด้วยการสร้างความพร้อมด้านการป้องกันประเทศ

และความร่วมมือในการดำเนินงานด้านความมั่นคงระหว่างประเทศไทยกับมิตรประเทศ
และค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐเพื่อสนุนยุทธศาสตร์
ด้านความมั่นคงประมาณสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสามจุดสาม ล้านบาท
ยุทธศาสตร์ที่สอง ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน
รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายไว้จำนวนทั้งสิ้น

หรือคิดเป็นร้อยละ สิบจุดเก้า ของวงเงินงบประมาณ
เพื่อสนับสนุนให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน
ให้ความสำคัญกับการยกระดับผลิตภาพการผลิต

การพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต

พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบโลจิสติก
เพื่อรองรับการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่

รวมทั้งพัฒนาความมั่นคงด้านพลังงาน
พัฒนาเมืองน่าอยู่อัจฉริยะรองรับ

โดยมีเป้าหมายกระจายความเจริญทางเศรษฐกิจ

งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านบาท

เช่น โครงการก่อสร้าง
โครงข่ายทางหลวงแผ่นดินระยะทาง
ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร

ระยะทางประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบหก กิโลเมตร

ระยะทางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเมตร

และบำรุงรักษาร่องน้ำชายฝั่งทะเล
เพิ่มประสิทธิภาพการเดินเรือในแม่น้ำต่าง
เพื่อรองรับปริมาณการขนส่งสินค้าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านตัน
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถและปรับปรุงขยายท่าอากาศยาน
ในภูมิภาค ยี่สิบสาม แห่ง ให้เป็นไปตามมาตรฐานการบินระหว่างประเทศ
รวมทั้งกำกับดูแลและพัฒนามาตรฐานด้านการขนส่งทุกรูปแบบ
ให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย
พัฒนาและส่งเสริมการเข้าถึงระบบการขนส่งสาธารณะ

มาตรฐานการให้บริการให้มีคุณภาพระดับสากล
พัฒนาระบบบริหารจัดการโลจิสติกและห่วงโซ่อุปทาน
เพื่อจะส่งเสริมการขนส่งทั้งภายในประเทศระหว่างประเทศ
ให้มีประสิทธิภาพและส่งเสริมการอำนวยความสะดวกทางการค้า
ระบบการเชื่อมโยงข้อมูลหน่วยงานภาครัฐและภาคธุรกิจ
เขตพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออก
งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่ ล้านบาท
เพื่อส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
ส่งเสริมการพัฒนากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ทันสมัย

เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เป็นเมืองอัจฉริยะน่าอยู่
ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก
ตลอดจนเสริมสร้างบทบาทของประเทศไทย
ในฐานะประตูของภูมิภาคเอเชีย
โดยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง
และระบบโลจิสติกให้เชื่อมโยงโครงข่ายการเข้าส่งในทุกมิติ
ได้แก่การพัฒนาโครงข่ายการขนส่งทางถนน
โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
ยกระดับศักยภาพท่าเรือน้ำลึกและท่าเทียบเรืออเนกประสงค์
ผลิตและพัฒนาบุคลากรให้มีสมรรถนะตรงความต้องการของผู้ประกอบการ
โดยผ่านความร่วมมือและการสนุนจากผู้ประกอบการ
เพื่อรองรับกฎอุตสาหกรรมเป้าหมายไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
การพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษก็มาสิ้น หกร้อยแปดสิบสองจุดหก ล้านบาท
เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ
เพื่อเป็นศูนย์กลางความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคม
โดยพัฒนาพื้นที่ให้มีระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม สังคม สิ่งแวดล้อม และการศึกษา
เพิ่มประสิทธิภาพของด่านศุลกากรปรับปรุงและจะทำข้อกฎหมายและกฎระเบียบใหม่
ประชาสัมพันธ์ให้นักลงทุนและผู้ประกอบการไทยและนานาชาติ
เข้ามาลงทุนในพื้นที่จังหวัดเป้าหมายได้แก่
ตาก มุกดาหาร สระแก้ว ตราด สงขลา หนองคาย เชียงราย นครพนม กาญจนบุรี และนราธิวาส
พัฒนาด่านสุรกากรเพิ่มประสิทธิภาพการบริการคนเข้าเมือง
สนุนการพัฒนาสาธารณสุขชายแดนป้องกันเฝ้าระวังและควบคุมโรคติดต่อ
เพิ่มทักษะกำลังแรงงานในพื้นที่ ตลอดจนพัฒนาพื้นที่บริเวณชายแดน
ให้มีความพร้อมสำหรับรองรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมที่เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน
โดยมีเป้าหมายเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว
และมีอัตราการขยายตัวของการลงทุน
ในอุตสาหกรรมและบริการภาคท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น

ควบคู่ไปกับการฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ

สร้างความหลากหลายให้แก่การท่องเที่ยว
และเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าและบริการสุขภาพ

โดยมุ่งเน้นที่เชิงคุณภาพมากกว่าปริมาณ

สอดคล้องกันตามบริบทของพื้นที่

ด้านคมนาคมและสิ่งอำนวยความสะดวก
เพื่อเชื่อมโยงต่อเนื่องไปยังภูมิภาค

และการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว

ลดความเหลื่อมล้ำโดยกระจายรายได้

งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท

ที่สามารถปรับตัวเข้าสู่ธุรกิจใหม่

สอดคล้องกับความต้องการของตลาด
เติบโตเข้มแข็งและแข่งขันได้ระดับสากล
และเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
ให้สามารถสร้างมูลค่าเศรษฐกิจได้ไม่น้อยกว่า สี่หมื่น ล้านบาทภายในระยะเวลาสามปี หก
การพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคตงบประมาณทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง ล้านบาท
เพื่อเพิ่มอัตราการขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ

และเพิ่มอัตราการขยายตัวของผลิตภาพการผลิตของภาคอุตสาหกรรมและบริการร้อยละหนึ่ง
เพื่อครอบคลุมอุตสาหกรรมอาหารและอุตสาหกรรมชีวภาพ

โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง
อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่เน้นการวางโครงสร้างพื้นฐาน
เพื่อรองรับการเป็นฐานการผลิตยานยนต์และชิ้นส่วนที่สำคัญของโลก
รวมทั้งการพัฒนาระบบนิเวศอุตสาหกรรมและบริการแห่งอนาคต
โดยพัฒนาการจัดการฐานข้อมูลอุตสาหกรรม และการคาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคต
เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการภายหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย
และเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เจ็ด
การเกษตรสร้างมูลค่างบประมาณทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันหกร้อยสิบหกจุดสอง ล้านบาท
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของภาคเกษตรให้สูงขึ้น
โดยส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรตามศักยภาพและความโดดเด่นเฉพาะ
และสามารถแปรรูปสู่ผลิตภัณฑ์ปลายน้ำที่มีมูลค่าสูง
โดยใช้เทคโนโลยีพัฒนาฐานทรัพยากรทางการเกษตรให้เข้มแข็งและยั่งยืน
ส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรและอาหารเข้าและอาหารเข้าสู่ระบบมาตรฐานความปลอดภัย
ด้วยการตกตรวจประเมินแหล่งผลิตไม่น้อยกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น
ร้อยห้าสิบ แห่ง ส่งเสริมพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนผ่านเกษตรที่ใหม่เกษตรทางเลือกเกษตรผสมผสาน
ไม่น้อยกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ไร่ และเกษตรกรไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนเจ็ดพันห้าร้อย ราย
การใช้สารอินทรีย์ชีวภาพทดแทนการใช้สารเคมี หกแสนไร่
สร้างเกษตรกรรุ่นใหม่และส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกร
ฝึกอบรมทักษะฝีมือแรงงาน เพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์แปรรูปเกษตร
ด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรม สองพันหกร้อย คน
ส่งเสริมความเข้มแข็งเกษตรกรผ่านโครงสร้างประกันรายได้สินค้าเกษตร
โดยมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ ห้าจุดสาม ล้านราย
และนโยบายการเพิ่มรายได้เกษตรกรโดยการสนุนค่าบริหารจัดการ
และพัฒนาคุณภาพชีวิต จุด
และพัฒนาคุณภาพผลผลิตการเกษตร รวมทั้งส่งเสริมการใช้แพลตฟอร์มการตลาดดิจิทัล
เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน
การพัฒนาพื้นที่และเมืองน่าอยู่อัจฉริยะงบประมาณทั้งสิ้น หกพันแปดร้อยยี่สิบหกจุดสี่ ล้านบาท
เพื่อพัฒนาให้ประเทศไทยมีขีดสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น
โดยการกระจายศูนย์กลางความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคมในภูมิภาค
และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง ระบบสื่อสารและพลังงานด้วยระบบเทคโนโลยีเพื่อยก
โดยใช้แผนพังภูมินิเวศภูมินิเวศ

รวมทั้งผังพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
แหล่งโบราณคดี วัฒนธรรม ประเพณี ราชลักษณ์ท้องถิ่น
สนับสนุนการจัดทำฐานข้อมูลด้านพัฒนาเมือง
รวมถึงการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกและปลอดภัย
โดยสนุนด้านการวางผังเมือง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ผัง
และจัดรูปที่ดิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่

งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสาม ล้านบาท

และประสิทธิภาพการใช้พลังงานของประเทศเพิ่มขึ้น
โดยการส่งเสริมการผลิตและใช้พลังงานทดแทน

จัดหาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน
ให้มีความมั่นคงรักษาอัตราการผลิตน้ำมันดิบ

ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน ห้าหมื่น บาร์เรลต่อวัน
พัฒนาระบบบริหารจัดการแหล่งผลิตปิโตรเลียม
ภายใต้ระบบสัญญาแบ่งปันผลผลิต
สนับสนุนการกำกับดูแลกลไกตลาดพลังงานให้มีความแข่งขันที่เป็นรูปธรรม พัฒนาระบบข้อมูลพลังงานและประเทศให้มีความสมบูรณ์เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์สารสนเทศพลังงานแห่งชาติ รวมทั้งส่ง
การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและจูงใจให้มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ

งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท
เพื่อเพิ่มมูลค่าของธุรกิจดิจิทัล

โดยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล

ให้ครอบคลุมอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง
ยกระดับศูนย์เรียนรู้ดิจิทัลชุมชน
สังคมออนไลน์ที่ถูกต้อง
ผ่านการสนับสนุนศูนย์ดิจิทัลชุมชน ห้าร้อย ศูนย์

และบริการที่มีประสิทธิภาพอย่างเท่าเทียม

และใช้ทรัพยากรโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลร่วมกัน

มีระบบโครงข่ายสำรองให้สามารถสื่อสารระหว่างประเทศ

ในการคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล
และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของผู้รับบริการ

ส่งเสริมให้มีความรู้เพิ่มทักษะและใช้ประโยชน์จาก
ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแก่ประชาชนทุกสาขาอาชีพ เพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายอินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศ
สู่การเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนข้อมูลดิจิทัลของภูมิภาคอาเซียน
พัฒนาศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ พร้อมยกระดับเมืองน่าอยู่เมืองทันสมัย
เพื่อให้ประเทศไทยพัฒนาไปสู่การเป็นสังคมที่อยู่บนพื้นฐาน ของเศรษฐกิจฐานความรู้
และการวิเคราะห์ทดสอบที่เป็นที่ยอมรับตามข้อตกลงระหว่างประเทศ
และสอดรับกับอุตสาหกรรมในปัจจุบันและอนาคต
ส่งเสริมการถ่ายทอดเทคโนโลยีการวิจัยและพัฒนา
รวมทั้งการผลิตและการพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สิบสอง การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมงบประมาณทั้งสิ้น
หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาท
เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและขับเคลื่อนระบบการวิจัยและนวัตกรรมของประเทศ
สร้างองค์ความรู้ และสนับสนุนการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรม

ส่งเสริมให้ภาคเอกชนมีบทบาทและสร้างเครือข่ายร่วมกับภาคการศึกษา
ธรรมโลกที่รวดเร็วขึ้นในยุคดิจิทัล

ตลอดจนการอนุรักษ์และฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์
และหลากหลายทางชีวภาพของทรัพยากร
การจัดการมลพิษที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
และการจัดการก๊าซเรือนกระจก
และการวิจัยที่สร้างองค์ความรู้พื้นฐาน
รวมทั้งการพัฒนาระบบบริหารจัดการวิจัย

ที่กำลังเผชิญอยู่อย่างเป็นรูปธรรม

งบประมาณทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้าจุดสี่ ล้านบาท
เพื่อเศรษฐกิจเติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน

ทั้งด้านเศรษฐกิจอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณี

รวมทั้งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานวิทยาศาสตร์

การเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการ
สนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุน

สนับสนุนและยกระดับการสร้างมูลค่าเพิ่มของภาคการผลิต บริการ การค้า และการลงทุน
ส่งเสริมการผลิตและพัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
รวมทั้งสร้างความมือระหว่างบุคลากรวิจัยสถาบันการศึกษาสถาบันวิจัย
ทั้งในประเทศและต่างประเทศในการลงทุนและพัฒนาด้านวิจัยและนวัตกรรม
สิบสี่ การเดินดำเนินงานด้านภารกิจพื้นฐาน
เพื่อหนุนยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน
งบประมาณทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาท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
ค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐเพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน
งบประมาณสิ้น สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท
ยุทธศาสตร์ที่สามด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์
รัฐบาลได้จัดสรรไว้เป็นจำนวนสิ้น ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ด ล้านบาท
หรือคิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ของวงเงินงบประมาณ
เพื่อจะพัฒนาศักยภาพคนไทยในช่วงในทุกช่วงวัยให้มีคุณภาพมีสุขภาพที่ดี
พัฒนาคุณภาพการศึกษาและรูปแบบการเรียนรู้
ให้ตอบสนองต่อนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ส่งเสริมการรับวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น
ส่งเสริมให้คนไทยเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานและทั่วถึง
พร้อมรองรับต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่และโรคอุบัติซ้ำ
มีการพัฒนาศักยภาพทางการกีฬาและยกระดับศักยภาพของแรงงาน
เพื่อจะวางรากฐานระบบเศรษฐกิจในอนาคตจำแนกตามแผนงานได้ดังนี้
การเสริมสร้างให้คนมีสุขภาพที่ดีงบประมาณทั้งสิ้น ห้าหมื่นสองพันหกสิบห้าจุดเจ็ด ล้านบาท
เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาวะที่ดีสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้มาตรฐานและทั่วถึง
พร้อมรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำ
ส่งเสริมระบบบริหารจัดการด้านสุขภาพ การแพทย์แผนไทย การแพทย์ผสมผสาน
การสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคสนับสนุนกลไกการปฏิบัติหน้าที่ของอสม หมอประจำบ้านไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย คน
โดยส่งเสริมความรู้และเพิ่มภูมิทักษะการดูแลสุขภาพคนในชุมชน
เพื่อให้ประชาชนและชุมชนสามารถดูแลสุขภาพตนเองได้อย่างถูกต้องและยั่งยืน
ส่งเสริมและพัฒนาส่งเสริมและพัฒนาสมุนไพรไทยกัญชากัญชงเพื่อประโยชน์ในทางการแพทย์
และให้ประชาชนเข้าถึงการใช้ประโยชน์ได้อย่างปลอดภัย พร้อมทั้งเร่งรัดการผลิตแพทย์พยาบาลและบุคลากรด้านสาธารณสุขไม่น้อยกว่า สามหมื่นสี่พัน คน
และกระจายแพร่ไปสู่ชนบทให้เพียงพอไม่น้อยกว่า เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ คน
พัฒนาระบบบริหาร พัฒนาระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินครบวงจรและระบบการส่งต่อ พร้อมทั้งสนับสนุนการเป็นเมืองศูนย์กลางบริหารสุขภาพในอาเซียน
การพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิตงบประมาณ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดหก ล้านบาท
เพื่อให้คนไทยทุกช่วงวัยได้รับการพัฒนาอย่างสมดุล ทั้งร่างกาย สติปัญญา คุณธรรม และจริยธรรม
เน้นให้เด็กและเยาวชนได้มีการพัฒนาการและทักษะที่เหมาะสมตามช่วงวัย
ด้วยการสนับสนุนอาหารเสริมนมไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พัน คน อาหารกลางวันไม่น้อยกว่า สี่แสนหกหมื่นห้าร้อย คน
ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตและทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิต
ประชากรวัยแรงงานได้รับการฝึกฝีมือแรงงานไม่น้อยกว่า ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย คน
รวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ให้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คน

เพื่อคนไทยมีการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล
ส่งเสริมการศึกษาตามความถนัด
และความสามารถตามความสามารถของพระหูปัญญา
โดยพัฒนารูปแบบการศึกษาและเรียนรู้
ให้ตอบสนองต่อนวัตกรรมและเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด

และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิผล

พัฒนาทักษะวิชาชีพเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงาน

ไม่น้อยกว่าหนึ่งหมื่นคน
ทางการอาชีวศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แห่ง

โดยพัฒนาครูผู้สอนระบบทวิภาคี แปดร้อย คน

เทคโนโลยีวิศวกรรมคณิตศาสตร์

ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อย คน
และส่งเสริมการศึกการเรียนภาษาคอมพิวเตอร์

ไม่น้อยกว่า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย โรงเรียน

ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย คน

การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสื่อออนไลน์
โครงข่ายสังคมออนไลน์อย่างถูกต้อง
ไม่น้อยกว่า เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ คน

ไม่น้อยกว่า แปดพันสองร้อย โรงเรียน
ตลอดจนพัฒนากำลังคนด้านวิศวกรรมศาสตร์

อนุญาตครับ สี่

งบประมาณที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท

มีวินัย มีน้ำใจนักกีฬา

ไม่น้อยกว่า ยี่สิบหก ล้านคน
พัฒนาบุคลากรด้านภาระศึกษา

ไม่น้อยกว่า สองหมื่นแปดพันสามร้อย คน

งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามจุดสอง ล้านบาท

ไม่น้อยกว่า เจ็ดจุดหก ล้านคน

งบประมาณทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าจุดเก้า ล้านบาท

เพื่อพัฒนาคุณภาพการอุดมศึกษา

ไม่น้อยกว่า สามแสนสองหมื่นห้าพัน คน
เพื่อให้เกิดการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง

งบประมาณทั้งสิ้น หกหมื่นหกสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาท

และมีการพัฒนาการที่ดีรอบด้าน

ไม่น้อยกว่า แปดแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย คน
ในระดับประถมศึกษาไม่น้อยกว่า สามล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน คน
มัธยมศึกษาตอนต้นไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นสามพันสองร้อย คน
และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านสามพันสองร้อย คน
รวมทั้งสนับสนุนการพัฒนาการศึกษาในเขตพัฒนาพิเศษ

ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสามร้อย โรงเรียน

สนุนเด็กผู้มีความสามารถพิเศษ
ได้รับการพัฒนาด้านศักยภาพไม่น้อยกว่า สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คน
รวมทั้งขยายโอกาสทางการศึกษาสายอาชีพ
ทั่วถึงระดับปวช ไม่น้อยกว่า ห้าแสนสองร้อย คน
ระดับปวสไม่น้อยกว่า สองแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อย คน
ระดับระดับปริญญาตรีสายเทคโนโลยีไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย คน
รวมทั้งฝึกอบรมและพัฒนาอาชีพไม่น้อยกว่า เก้าแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย คน
และค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐเพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์

งบประมาณทั้งสิ้น สี่แสนแปดพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
ยุทธศาสตร์ที่สี่ ด้านการสร้างความสามารถและความเสมอภาคทางสังคม
รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณเป็นจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ล้านบาท

ของวงเงินงบประมาณเพื่อสร้างความเป็นธรรม
ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม
กระจายศูนย์กลางความเจริญให้ทั่วถึง
เพื่อโอกาสทุกภาคส่วนเข้ามาเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศ
เพิ่มขีดความสามารถของชุมชนท้องถิ่นในการจัดการตนเอง
เสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก
ส่งเสริมการสร้างพลังในชุมชน

พัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิต
ส่งเสริมระบบหลักประกันทางสังคม
เพื่อช่วยเหลือคนยากจนกลุ่มเปราะบาง

สนุนการเตรียมความพร้อมสังคมไทย

ชนทุกคนได้รับความคุ้มครองทางสังคมขั้นพื้นฐาน

ภาครัฐอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงจำแนกตามแผนงานได้ดังนี้ หนึ่ง การเสริมสร้างพลังทางสังคมงบประมาณทั้งสิ้น เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบหกจุดเก้า ล้านบาท เพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมที่เพิ่มขึ้น
โดยส่งเสริมการสร้างพลังในชุมชน

การสังคมอาสาสมัครเครือข่ายและภาคประชาชน
พัฒนากลไกและระบบสนับสนุนการบริหารจัดการเครือข่ายนะครับจังหวัดอำเภอตำบลและชุมชน
ส่งเสริมศักยภาพบทบาทสตรีและสิทธิมนุษยชน
ให้ทุกเพศสภาพเป็นหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาสังคม
พัฒนาขีดความสามารถในการพัฒนาการชุมชน ให้มีการสร้างงาน สร้างรายได้ และพึ่งตนเองได้
ประชาชนมีที่อยู่อาศัยและที่ทำกินไม่น้อยกว่า สองหมื่น แปลง
ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพการศักยภาพเกษตรกรในพื้นที่โครงการหลวง และโครงการมาจากเนื่องพระราชดำริ
สนับสนุนการอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมของแต่ละชุมชน
โดยนำองค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมและน้อมนำแนวทางพระราชดำริสู่การปฏิบัติ
เพื่อจะส่งเสริมทุนทางสังคมและวัฒนธรรมของท้องถิ่น
สอง การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นงบประมาณทั้งสิ้น สองแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหก ล้านบาท
เพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ
ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ
และที่แก้ไขเพิ่มเติมมีการกระจายอำนาจให้มากขึ้น
และให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพ
โดยมีการดำเนินงานที่สำคัญก็คือ
สนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับนักเรียนในโรงเรียน
สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดศูนย์สาม ล้านคน
นุนอาหารเสริมนมไม่น้อยกว่า ห้าจุดสี่สาม ล้านคน
อาหารกลางวันให้เด็กนักเรียนไม่น้อยกว่า ห้าจุดสี่สอง ล้านคน
ส่วนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่น้อยกว่า สิบจุดห้าแปด ล้านคน
เบี้ยยังชีพคนพิการไม่น้อยกว่า สองจุดศูนย์สาม ล้านคน
รวมทั้งส่งเสริมให้คนในท้องถิ่น ได้แสดงความสามารถและพัฒนาบทบาท
ในการจัดการท้องถิ่นของตนเองและเสริมสร้างความมั่นคงและเข้มแข็ง
ให้แก่ชุมชนและประเทศต่อไป
การพัฒนาจังหวัด และกลุ่มจังหวัดแบบบูรการ
ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
เพื่อหนุนการดำเนินการแบบบูรการ
ครอบคลุมทุกมิติการพัฒนาของจังหวัดและกลุ่มจังหวัด
ที่มีความสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ
โดยให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน
เพื่อสามารถตอบสนองความต้องการและแก้ไขปัญหาในพื้นที่
ผ่านโครงการภายใต้แผนพัฒนาจังหวัดและแผนพัฒนากลุ่มจังหวัด
ที่จะมีการบริการร่วมกันของทุกภาคส่วนได้แก่
ส่วนราชการและวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

สู่การขับเคลื่อนระดับพื้นที่ครอบคลุมในทุกมิติ
ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมความมั่นคง

การเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัย
งบประมาณทั้งสิ้น หกร้อยยี่สิบสามจุดแปด ล้านบาท

ก่อนเข้าสู่สังคมสูงวัย
โดยการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กลุ่มเป้าหมายไม่น้อยกว่า สิบจุดสี่สี่ ล้านคน
เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารและพัฒนากลไกเครือข่าย
สร้างความรู้ด้านสุขภาวะและทักษะ
ให้พร้อมในการเข้าสู่สังคมสูงวัย
สนุนสวัสดิการเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณ
อย่างมีคุณภาพของประชากรวัยแรงงาน

และงานทำไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน

ส่งเสริมและพัฒนาทักษะงานด้านดิจิทัล

ไม่น้อยกว่า สามพันสี่ร้อย คน

ไม่น้อยกว่า สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คน

กับผู้สูงอายุ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้า แห่ง

ไม่น้อยกว่า สองล้าน สองจุดห้าสี่ ล้านคน

พัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการด้านสุขภาพ
โดยการให้บริการฝังรากเทียมสำหรับผู้สูงอายุ
การใช้เครื่องช่วยฝึกเดินในผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมอง
ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุระยะยาวเชิงป้องกันตลอดจนสนับสนุนการขับเคลื่อนระบบ
การส่งเสริมสุขภาพดูแลผู้สูงอายุ และผู้มีภาวะพึ่งพิงระยะยาวแบบบูรณาการ
การพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากงบประมาณสิ้น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองจุดสี่ ล้านบาท
เพื่อเพิ่มศักยภาพและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากภายในประเทศ
ให้สามารถสร้างรายได้และกระจายรายได้สู่ชุมชน ลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำของรายได้ประชาชน
สามารถบริหารจัดการหนี้สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการธุรกิจสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและที่ดินทำกินไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ราย
พัฒนาและส่งเสริมอาชีพไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ราย
จัดทำแผนพัฒนาอาชีพระดับตำบล
ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร
ส่งเสริมสร้างทักษะในการประกอบอาชีพทั้งในและนอกภาคเกษตร
สนับสนุนการปรับการปลูกไม้มีค่าเป็นพืชเศรษฐกิจ
พัฒนาผลิตภัณฑ์และการใช้จ่ายชุมชนโดยพัฒนาความเข้มแข็งของสถาบันเกษตรกร
วิสาหกิจชุมชนรวมทั้งพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการชุมชนไม่น้อยกว่า สามพัน ราย
ส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตรในชุมชน พัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนไม่น้อยกว่า สี่พันหกร้อย

สม ส่งเสริมการสร้างหลักประกันสังคม และสวัสดิการแรงงานในระบบและนอกระบบ
ให้สามารถเข้าถึงระบบประกันสังคมอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม
ครอบคลุมผู้ประกันตนทำรายงานในระบบและนอกระบบเป้าหมาย สิบหกจุดห้า ล้านคน
รวมถึงสร้างความปลอดภัยและอนามัยสุขภาพในการทำงานให้เหมาะสมตามมาตรฐานสากล
เพื่อทำโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพมีมาตรฐานอย่างทั่วถึง
ให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานในระบบและนอกระบบตามสิทธิที่ได้กำหนดไว้
โดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล
จบการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านคน
ประกอบด้วยค่าจัดการเรียนการสอนค่าหนังสือเรียนค่าอุปกรณ์การเรียน
ค่าเครื่องแบบนักเรียนและค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
เพื่อจะลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาในสังคมไทย

ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง

เทคโนโลยีทางไกลผ่านดาวเทียมไม่น้อยกว่า สี่พันหกร้อย แห่ง
ตลอดจนสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในพื้นที่

รวมทั้งส่งเสริมและหนุนกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
ในการช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์และด้อยโอกาสไม่น้อยกว่า สองจุดสาม ล้านคน
ให้รับโอกาสทางการศึกษาหรือการเรียนรู้
เพื่อพัฒนาศักยภาพให้เหมาะสมสอดคล้องกับความจำเป็นรายบุคคล
ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของหน่วยจัดการเรียนรู้
ในระบบและนอกระบบ หรือกลไกความร่วมมือในระดับพื้นที่
รวมทั้งเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพครูอาจารย์บุคลากรการศึกษา
ให้มีคุณภาพและหนุนทุนเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา
แปด มาตรการแบบเจาะจงกลุ่มเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะกลุ่มงบประมาณทั้งสิ้น สามพันสองร้อย สามสิบเจ็ดจุดหก ล้านบาท
เพื่อให้มีระบบและกลไกช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเป้าหมาย
ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษโดยส่งเสริมการพัฒนาระบบและกลไกในการช่วยเหลือ
ปลอดภัยรวมทั้งสร้างพลังความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อนำไปสู่การยกระดับความคุ้มการคุ้มครองทางสังคม เก้า การหนุนด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมงบประมาณทั้งสิ้น สามหมื่นสองพันเก้าสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาท
เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้มีรายได้น้อยและเกษตรกร
โดยจัดสวัสดิการตามแนวทางผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสามจุดเจ็ด ล้านคน

สามารถเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ
และประโยชน์ตอบแทนแก่สมาชิกเมื่อสิ้นสภาพ สี่ ล้านคน
ส่งเสริมกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองและชุมชนเมืองแห่งชาติ
รวมทั้งสนับสนุนผู้มีรายได้น้อยเข้าถึงสินเชื่อเพื่ออยู่อาศัย

การดำเนินภารกิจพื้นฐานงบประมาณทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ด ล้านบาท
เพื่อหนุนยุทธศาสตร์และการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม
ให้ประชาชนได้รับโอกาสในการเข้าถึงการบริการสาธารณะอย่างเท่าเทียมเป็นธรรมและทั่วถึง
เสริมสร้างครอบครัวให้เข้มแข็งมีภูมิคุ้มกัน
สู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสภาองค์กรชุมชน
ซึ่งเป็นกลไกในการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่น
ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของแรงงานในและนอกระบบให้มีหลักประกันทางสังคม
สร้างค่านิยมให้คนไทยรักษามรดกศิลปะวัฒนธรรม มีความภาคภูมิใจ ในเอกลักษณ์ของท้องถิ่นไทย
ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นแหล่งเรียนรู้และเผยแพร่วัฒนธรรม
และค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐเพื่อยุทธศาสตร์ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมงบประมาณทั้งสิ้น แปดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ล้านบาท
ยุทธศาสตร์ที่ห้า ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณไว้ ทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยจุดสาม ล้านบาท
และอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ และให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ การขับเคลื่อนและผลักดันนโยบาย
แผนและมาตรการด้านการอนุรักษ์คุ้มครองและฟื้นฟู การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด
และการบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จำแนกได้เป็นแผนงานดังนี้ หนึ่ง การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ

เพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงด้านน้ำเพิ่มเติมมีการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบและยั่งยืน
โดยการจัดการน้ำอุปโภคบริโภคผ่านการจัดหาแหล่งน้ำสำรอง
เพื่อระบบประปา หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ครัวเรือน
สร้างความมั่นคงด้านน้ำทั้งภาคการผลิต ภาคเกษตรอุตสาหกรรมให้มีต้นทุน น้ำใช้อย่างสมดุล
เพิ่มผลิตภาพการใช้น้ำ สองร้อยห้าสิบสี่จุดเก้าหก ล้านลูกบาศก์เมตร
มีพื้นที่รับประโยชน์จากแหล่งน้ำเพิ่มขึ้น สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันสิบเอ็ด ไร่
การจัดการน้ำท่วมและบรรเทาสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ชุมชนและพื้นที่เศรษฐกิจ สี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง ไร่
เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการคุณภาพน้ำให้เป็นไปตามมาตรฐาน สิบหก แหล่ง
พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการจัดงานน้ำเสีย สามสิบสี่ แห่ง
อนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำ
ป้องกันการชะล้างพังชะล้างพังทลายของดินและพื้นฟูป่าต้นน้ำ สี่พัน สี่หมื่นสามพันห้าร้อยสอง แห่ง
และปลูกป่าฟื้นฟู สองหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบเก้า ไร่
รวมทั้งช่วยเหลือและแก้ปัญหาภัยแรง
การผลักดันให้มีกฎหมายหลักกฎหมายรอง

รวมทั้งมีข้อมูลสนับสนุนในการตัดสินใจ
เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ

เพื่อให้ความหลากหลายทางชีวภาพและการอนุรักษ์และฟื้นฟู
โดยพัฒนากลไกและมาตรการในการอนุรักษ์ปกป้องคุ้มครองฟื้นฟู
และใช้ประโยชน์จากความหลากหลายชีวภาพอย่างยั่งยืน
รักษาพื้นที่ป่าในความดูแล เก้าสิบแปดล้านสามแสนหกหมื่นไร่
ส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจแบบครบวงจร สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไร่
ส่งเสริมการปลูกไม้มีค่าและพื้นที่สีเขียวนอกเขตอนุรักษ์
เพิ่มมูลค่าของเศรษฐกิจฐานชีวภาพและอนุรักษ์
ฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพในและนอกถิ่นกำเนิด
สร้างเครือข่ายรัศดรพิทักษ์ป่าการป้องกันไฟป่า

ในการบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า
เพื่อลดความขัดแย้งของประชาชนในพื้นที่
รวมทั้งแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์ป่า
สนับสนุนการปฏิรูปการบริหารจัดการทรัพยากรแร่
พัฒนาแหล่งเรียนรู้และแหล่งอนุรักษ์ฟื้นฟู
พันธุ์พืชใกล้สูญพันธุ์ พันธุ์พืชที่ถูกคุกคาม ห้าร้อยสี่สิบห้า ชนิด
เพิ่มสัดส่วนพื้นที่สีเขียวด้วยการบริหารจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน
และส่งเสริมการฟื้นฟูระบบนิเวศป่าธรรมชาติที่เสื่อมโทรม
จัดระเบียบการใช้ที่ดินด้วยการจัดทำแผนการจัดการ
ทรัพยากรที่ดินและป่าไม้ระดับพื้นที่ สามพัน หมู่บ้าน
และเพิ่มประสิทธิภาพการรังวัดที่ดินด้วยระบบดาวเทียม
เพื่อลดปัญหาความขัดแย้งในการใช้ประโยชน์ทรัพยากรที่ดินและป่าไม้
ในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ
สาม การสร้างความการเติบโตอย่างยั่งยืนบนสังคมเศรษฐกิจภาคทะเลงบประมาณทั้งสิ้น สี่ร้อยสามจุดหนึ่ง ล้านบาท เพื่อให้ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้รับการปรับปรุงฟื้นฟูและสร้างใหม่ โดยพัฒนาและเพิ่มสัดส่วนกิจกรรมทางทะเลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพิ่มมูลค่าของเศรษฐกิจฐานชีวภาพทางทะเล ฟื้นฟูปะ

การลงทุนเทคโนโลยีคาร์บอนต่ำ
รวมทั้งเพิ่มการกักเก็บคาร์บอนในพื้นที่ป่า
เพื่อพัฒนาประเทศมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ
อย่างยั่งยืนในอนาคต

งบประมาณสิ้น สองร้อยเก้าสิบสี่จุดแปด ล้านบาท
เพื่อให้ประเทศมีการบริหารจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม
ที่มีประสิทธิภาพและเอื้อต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดี

โดยดำเนินการแก้ไขปัญหาการจัดขยะและของเสียอย่างเป็นระบบจัดการมลพิษที่แหล่งกำเนิด
จัดการคุณภาพอากาศของแต่ละพื้นที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด
ปริมาณน้ำเสียได้รับการบำบัด ได้ตามมาตรฐานน้ำทิ้งจากระบบบำบัดน้ำเสียชุมชน
ภาคการเกษตรและการอุตสาหกรรมที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จัดทำระบบการอนุญาตการระบายมลพิษมลพิษ รวมถึงการใช้
มาตรการเพื่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้ก่อมลพิษ หก การยกระดับกระบวนทัศน์เพื่อกำหนดอนาคตประเทศ
ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมงบประมาณทั้งสิ้น
สามจุดสอง ล้านบาท เพื่อให้คนไทยมีคุณลักษณะและ
พฤติกรรมที่พึงประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตดี
โดยส่งเสริมการพัฒนายกระดับการประเมินสิ่งแวดล้อม

ประสงค์ ให้เป็นที่ยอมรับในบริบทของพื้นที่ สนับสนุนการกระจายอำนาจและส่งเสริมธรรมาภิบาล
ด้านการรักษาและจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เจ็ด การหนุนด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
งบประมาณสิ้น สองหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท
เพื่อรักษาและใช้ประโยชนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและยั่งยืน
เพื่อการบริหารจัดการและการให้บริการคลังข้อมูลในการสร้างศักยภาพ
และคุณค่าเพิ่มในการบริหารและตัดสินใจ

ส่งเสริมการใช้ยางพาราในหน่วยงานภาครัฐ
การสนุนการบริหารจัดการน้ำชนประทาน
การจัดรูปที่ดินเพื่อการชนประธาน

การบริหารจัดการน้ำ การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ

เรียนรู้และแหล่งอนุรักษ์พันธุ์พืช

ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดเก้า ล้านบาท
ยุทธศาสตร์ที่ หก ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ
รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายไว้เป็นจำนวนสิ้น ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยจุดห้า ล้านบาท
หรือคิดเป็นร้อยละสิบแปดจุดศูนย์ของวงเงินงบประมาณ
เพื่อให้ระบบการบริหารการมีประสิทธิภาพประสิทธิผล มุ่งผลสัมฤทธิ์และผลประโยชน์ส่วนรวม
มุ่งเน้นการปรับปรุงและพัฒนาปัจจัยพื้นฐานเพื่อส่งเสริมการฟื้นฟูและพัฒนาประเทศ
และการสร้างและการสร้างการพัฒนาบุคลากรภาครัฐ
การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ
การพัฒนากฎหมายและกระบวนการยุทธรรม
โดยความเสมอภาคโปร่งใสเป็นธรรมและทั่วถึง
และปราศจากการเลือกปฏิบัติจำแนกตามแผนงานได้ดังนี้

และการประพฤติมิชอบงบประมาณทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท

ส่งผลให้ดัชนีการรับรู้การทุจริต

และให้ได้คะแนนสูงกว่า ห้าสิบ คะแนน
โดยผ่านการปลูกจิตสำนึกสร้างค่านิยมให้ทุกภาคส่วน
ตระหนักรู้ในเรื่องของความซื่อสัตว์สุจริต
คุณธรรมจริยธรรมและการใช้หลักธรรมภิบาล
ปรับปรุงกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดและเป็นธรรม

ในการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
เพื่อให้สังคมไทยมีภาพลักษณ์ความซื่อสัตว์ที่สุจริตดีขึ้น
ภาครัฐมีความโปร่งใสและตรวจสอบได้

งบประมาณทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ล้านบาท
เพื่อพัฒนารูปแบบการให้บริการภาครัฐผ่านการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้อย่างคุ้มค่า

ด้วยการสนับสนุนการพัฒนาบริการภาครัฐที่มีคุณค่า
และปฏิบัติงานเทียบได้กับมาตรฐานสากล
มีความสะดวกรวดเร็วมีประสิทธิภาพโปร่งใสตรวจสอบได้
ลดภาระค่าใช้จ่ายลดขั้นตอนการทำงานทันสมัยและทันต่อสถานการณ์
รวมทั้งไม่มีข้อจำกัดของเวลาพื้นที่และกลุ่มคน
รวมทั้งมีการเชื่อมโยงหน่วยงานและระบบบริการภาครัฐทางอิเล็กทรอนิกส์
เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชนภาคธุรกิจและผู้ใช้บริการ
ตลอดจนปรับปรุงระบบการอนุมัติอนุญาตของภาครัฐ
พัฒนาระบบจัดเก็บและเปิดเผยข้อมูลภาครัฐลดข้อจำกัดด้านกฎหมาย
ในหลายหน่วยงานและมีการทำงานร่วมกัน
รูปแบบของการบูรณาการเพื่อลดค่าใช้จ่ายลดความซ้ำซ้อน
เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานและการให้บริการของหน่วยงานภาครัฐ
การพัฒนาบริการประชาชนและการพัฒนาประสิทธิภาพภาครัฐ
งบประมาณทั้งสิ้น สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหก ล้านบาท
เพื่อพัฒนาระบบอำนวยความสะดวกในการบริการภาครัฐ
ให้สามารถติดต่อราชการได้สะดวกรวดเร็วโปร่งใส ลดค่าใช้จ่ายและตรวจสอบได้
รวมทั้งการบริหารจัดการการเงินการคลัง
โดยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ขยายฐานภาษี
และการปรับปรุงระบบภาษีที่เหมาะสมกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศ
พัฒนาระบบการคลังล่วงหน้าระยะปานกลางและระยะยาว
ปรับปรุงวิธีการงบประมาณให้มีความคล่องตัวสะดวกเหมาะสมกับสถานการณ์และความเร่งด่วน
เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการหนี้สาธารณะ
ให้เกิดความยั่งยืนทางการคลังระยะยาวพร้อมทั้งพัฒนาระบบการติดตามประเมินผล
ที่สะท้อนการบรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติในทุกระดับ
โดยได้มีการติดตามประเมินผลงานทั้งก่อนและเริ่มระหว่างดำเนินการและหลังดำเนินการ
มีการปรับสมดุลภาครัฐโดยการปรับขนาดของภาครัฐให้เหมาะสมกับภารกิจ
เสริมสร้างบทบาทของภาคส่วนอื่นอื่น
ตลอดจนการสร้างบุคลากรภาครัฐที่เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึก และเป็นคนเก่งที่มีความรู้
เพื่อพัฒนากฎหมายให้เหมาะสมกับบริบทต่างๆสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนา
ตลอดจนการบังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปด้วยความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ
ส่งเสริมและการบริหารจัดการให้กระบวนการยุติธรรมมีความเสมอภาค มีความเท่าเทียม และเป็นธรรมในสังคม
เคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ให้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม
สามารถเข้าถึงกระบวนการยุทธรรมด้วยความสะดวกรวดเร็วเสมอภาคทั่วถึงและเป็นธรรม
และปราศจากการเลือกการปฏิบัติ
ช่วยเหลือประชาชนให้เข้าถึงความเป็นธรรม

โดยการส่งเสริมกระบวนการยุทธรรมทางเลือก

ก่อนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ห้า การหนุนด้านการปรับลดสมดุลปรับสมดุล
และพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ

เก้าร้อยห้าสิบสี่จุดสี่ ล้านบาท

ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการ

ก็คือภาครัฐมีวัฒนธรรมการทำงานที่มุ่งผลสัมฤทธิ์

รวดเร็วโปร่งใสมีขนาดที่เล็กลง
พร้อมที่จะปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง
และประพฤติมิชอบเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมของประเทศ
มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีระบบการทำงานที่เป็นดิจิทัล
เข้ามาประยุกต์ใช้ปฏิบัติงานเทียบได้กับมาตรฐานสากล

ร่วมกันปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตว์สุจริต
ความมัธยัติการสร้างจิตสำนึกในการปฏิเสธ
ไม่ยอมรับการทุจริตประพฤติมิชอบ
และกฎหมายต้องมีเท่าที่จำเป็น
มีความทันสมัยและเป็นสากล
มีประสิทธิภาพและนำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำ
และเอื้อต่อการพัฒนากระบวนการยุทธรรมให้มีการบริหารที่มีประสิทธิภาพเป็นธรรม
ไม่เลือกปฏิบัติ และอำนวยความยุติธรรมตามหลักนิติธรรม
การเป็นงานด้านภารกิจพื้นฐาน เพื่อหนุนยุทธศาสตร์
และการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐงบประมาณทั้งสิ้น สี่แสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามจุดสี่

เพื่อให้การบริงานภารกิจด้านการปรับสมดุลและระบบ
และการพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐมีประสิทธิภาพ
และเกิดความคุ้มค่าเป็นไปตามอำนาจหน้าที่ของกฎหมาย
โดยการพัฒนาระบบการบริการประชาชน
ระบบบริหารจัดการงานยุติธรรมศาลหน่วยงานขององค์กรอิสระและ
รวมทั้งค่าจ่ายตามสิทธิ์และประโยชน์ต่างของประชากร
ของบุคลากรภาครัฐที่กำหนดไว้ในงบกลางอาทิ

ข้าราชการเงินสำรองเงินสมทบ
เรื่องเงินชดเชยของข้าราชการเงินช่วยเหลือข้าราชการ
ลูกจ้างและพนักงานของรัฐ และเงินสมทบของลูกจ้างประจำและค่าใช้จ่ายบุคลากรภาครัฐ เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุลและการพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐงบประมาณทั้งสิ้น เก้าหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท
เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่าย รองรับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดหมาย

การบริหารจัดการหนี้ภาครัฐชดใช้เงินคงคลัง
และจะใช้เงินทุนสำรองจ่าย
รายจ่ายงบกลางเพื่อรองรับกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น
จำนวน แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท
เพื่อสำรองไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการป้องกัน
หรือแก้ไขสถานการณ์อันกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน
ความมั่นคงของรัฐการเยียวยา
และภารกิจที่เป็นความจำเป็นเร่งด่วนของรัฐ

การบริหารจัดการหนี้ภาครัฐจำนวน สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาท
เพื่อชำระเงินต้นเงินกู้หนึ่งแสนล้านบาท
ดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาท
เป็นการสนุนการบริหารจัดการหนี้ภาครัฐ
รายจ่ายผู้ใช้เงินคงคลังจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านบาท
เพื่อเป็นรายได้ชดเชยชดใช้เงินคงคลังที่จะจ่ายไปแล้ว

รายจ่ายเพื่อชดใช้เงินทุนสำรองจ่ายจำนวน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหก ล้านบาท
เพื่อเป็นรายจ่ายชดใช้เงินทุนสำรองจ่ายที่ได้จ่ายไปแล้วตามพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบห้า
สำหรับเอกสารประกอบได้มีการจัดทำให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราสิบและมาตราสิบเอ็ดดังนี้
คำแถลงประกอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
รายรับรายได้เปรียบเทียบระหว่างปีที่ล่วงมาแล้วกับปีปัจจุบัน
และปีที่ขอตั้งงบประมาณรายจ่ายแสดงไว้ในเอกสารงบประมาณฉบับที่หนึ่งเล่มคาดสีส้ม
คำอธิบายเกี่ยวงบประมาณเกี่ยวกับประมาณการรายรับและวิธีหาเงินส่วนที่ขาดดุล
แสดงไว้ในเอกสารงบประมาณฉบับที่สองเล่มคาดเขียว
คำชี้แจงเกี่ยวกับงบมารายจ่ายที่ขอตั้ง
ซึ่งรวมถึงการแสดงผลสำริดและประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ
ความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แสดงไว้ในเอกสารงบประมาณ
ฉบับที่สามเล่มคาดแดงและฉบับที่สี่เล่มคาดเหลือง
ห้า รายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินโดยรวมของรัฐวิสาหกิจ
แสดงไว้ในเอกสารงบประมาณฉบับที่ห้าเล่มคาดม่วง
หก รายงานเกี่ยวกับสถานะเงินสถานะเงินงอก สถานะเงินงอกงบประมาณ
และแผนการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณโดยรวมของหน่วยรับงบประมาณ
แสดงไว้ในเอกสารงบประมาณฉบับที่เจ็ด เล่มค่าชมพู
เจ็ด คำอธิบายเกี่ยวกับหนี้ของรัฐบาลทั้งที่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน
และหนี้ที่เสนอเพิ่มเติมแสดงไว้ในเอกสารงบประมาณฉบับที่ห้า
เล่มคาดม่วง แปด ผลการดำเนินงานและการใช้จ่ายงบประมาณของปีงบประมาณที่ล่วงมาแล้ว
แสดงไว้ในเอกสารงบประมาณฉบับที่หกเล่มคาดน้ำเงินเก้า
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มีรายละเอียดมากมายในการจัดทำงบประมาณปี สองพันหกสิบห้า
ด้วยหลักการและเหตุผล รัฐบาลได้มีการกลั่นกรอง
จากคณะทำงานอยู่หลายคณะ ทั้งในส่วนของการทำงบประมาณจาก
พื้นที่ขึ้นมาข้างบนและในส่วนของ โครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาล
ได้ดำเนินการลงไปนะครับคือเป็นการทำงานทั้งสองด้านสองทาง
นะครับ top down และ bottom up ขึ้นมานะครับซึ่งจำเป็นต้องอยู่ในกรอบระเบียบ
แล้วก็ลงละเอียดทั้งหมดในการจัดทำโครงการทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็รัฐบาลยืนยัน ว่าจะเข้มงวดกวดขันในเรื่องการทุจริตนะครับ
ซึ่งสามารถถูกตรวจสอบโดย องค์กร ตรวจสอบอิสระ ทุกทุกองค์กรนะครับ
สามารถตรวจสอบได้รวมความไปถึงในส่วนของ เอ่อ
ประชาชนพี่น้องประชาชนนะครับที่พบเห็น การใช้โครงการหรือการปฏิบัติที่ไม่เป็น
ผลสำลิดก็สามารถจะแจ้งร้องเรียนได้นะครับ
ก็ขอให้ช่วยกันดูแลในเรื่องของการทุจริตนะครับ ขอบคุณท่านประธานสภา
และสมาชิกผู้ทรงเกียจทุกท่านหวังว่าสมาชิกทุกคน
จะได้มีการพินาอย่างถี่ถ้วนเพราะที่นี่คือประเทศไทย
นี่คือทำเพื่อประชาชนคนไทยที่เราทุกคน ต้องช่วยกันดูแล
ก็ขอให้ใช้เวลาที่เรามีอยู่สามวันอย่างมีอย่างคุ้มค่าและสร้างสรรค์
เพื่อวันนี้และอนาคตของลูกหลานของเราในภายภาคหน้า